โควิดทำคนว่าง นักร้องก็หางานโชว์ อยู่บ้านเฉยๆมันก็เบื่อเนาะจนพี่ลูลูต้องลุกขึ้นมาขายของหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยจ้ะเลือกได้ตาม
ชอบแหนมปลากล้วยกรอบกรุบกรุบแซบเดสูหรือลือ confirm ความแม่ค้าเนาะจะมาขายของสมๆก็บ่ได้ ก็เลยชวนสามีสุชาติคนดีมาตัดผมสักหน่อย อ้าว ตัดให้ขาดเลย
ชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
มาดู ผลงานกันหน่อยนะจ๊ะ พอใจแล้วครับ
ฝั่งภรรยา ฝี มือดี ไม่ ธรรมดาจัด ให้ด้วยจัดให้ ด้วย

หล่อไปเลยค่ะคุณพี่
ส่วนสามีตัวดีตัดผมให้ทั้งที

เพียงแค่ตัดผม ง่ายมาก นะคะโอ้เกรงใจทรงพลอยเชอร์มันนะคะ

ไอ้เราก็นึกว่าบาร์เบอร์ซาลอนต้องเข้าซะแล้ว
ที่ไหนได้ลูลูร้อง

แต่ที่เราทำไมโอ๊ย
มันเป็น แบบนี้ละเนาะ เรียบร้อย